ทีวีฮะ ภูเก็ตยิ้มร่ากทมน้ำตาคลอเบ้า
เพราะเราเข้าสู่ขั้นวิกฤตแล้วท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านเป็นคน
พูดเรื่องนี้ด้วยตัวท่านเองครับ
กับสีแดงเนี่ยมันวิกฤตจริงๆนะครับแต่วันนี้มันเป็นภาวะวิกฤตจริงๆนะฮะ
วันนี้เราดูในเฟซบุ๊กเยอะแยะเลยนะครับ ตาอยู่ที่บ้าน
ไม่สามารถนำเข้าสู่ โรงพยาบาลได้นะครับ
ประเทศไทยคงไม่อยากเหมือนกับยุโรปเมื่อปีที่แล้ว
ไม่มีการขยายเตียงไม่มีอะไรเสร็จแล้วก็ไปนอนที่บ้าน
ป่วยหนักก็มาที่บ้านเสร็จแล้วก็ไม่มีขยายเตียง
อยากฝากพวกเรานะครับเราจะดูแล คนไข้ให้ดีที่สุด
วันนี้ถามจริงๆฮะ เราไม่อยากเห็น คนไข้นอนตายอยู่ที่บ้าน
ไอ ซี ยู เราไม่มีเลยนะ ขาด
วันนี้ก็เขาเอาไม่อยู่จริงๆนะฮะ
วันนี้เลยต้องเกณฑ์พวกเรานะครับต้องขอบคุณ
ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็พร้อม
ขอโทษพวกเราด้วย
ต้นเสียงที่ปล่อยมีปัญหาหรือว่าเป็นเสียงเสียงท่านสะอื้น
เป็นเสียงของท่านจริงๆ แล้วเมื่อวานนี้เป็นเรื่องใหญ่มากของประเทศไทยในขณะนี้ ค่ะ
ท่านพูดกับบรรดาคุณหมอจบใหม่คุณหมอที่กำลังจะจบนะ
พูดเพื่ออะไรเพื่อให้ทุกคนเตรียมรับสภาพความเหนื่อยยากแน่นอน
แม้จะยังไม่ได้ชื่อว่าเป็นหมอเต็มตัวแต่ท่านต้องทำงานเหมือนหมอแล้วฮะ
จากบุคลากรทางการแพทย์ทุกวันนี้มันไม่เพียงพอ
ดังนั้นท่านก็เลยต้องขอกำลังคุณหมอจบใหม่
ช่วยมาดูแลช่วยมารบกับศึกของโควิด สิบเก้า หน่อย
และอย่างที่ท่านพูดเนี่ยคือตอนนี้สถานการณ์กรุงเทพมหานครมันมันร้ายร้ายแรง
เกินคำว่าวิกฤตเกินไปแล้วนะฮะเกินคำว่าวิกฤตไปแล้ว
ดังนั้นคนที่จะมาอยู่ขอเตียงพิเศษจะมาขอโรงพยาบาลสนาม ไม่มี
จากนี้เนี่ยท่านอาจจะต้องนอนอยู่ที่บ้านและถ้าท่านนอนที่บ้านเอายาที่ไหนอะ
ก็อาจจะมีคนเสียชีวิตนอนรอความตายอยู่ที่บ้านก็ได้
นี่ไงเมื่อวานนี้มีคนเปรียบเทียบเลยนะคะ
คือจะเปิดประเทศแต่ว่าคนไทยยังเดินไปไหนไม่ได้เลย
มันก็ลำบากอยู่นะฮะนี่คือท่านรองประหลัด
นายแพทย์ธงชัยกิรติหัตยากรฮะรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข

บุคลากรทางการแพทย์ก็จะสู้กับสถานการณ์โควิด
อย่างเต็มที่ต่อไปท่านแรกนะฮะ
อีกท่านหนึ่งพูดไม่ผิดจากกันเลยฮะ
หมอตีก็คือท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
หมอตีสาธิตปิตุเตชะยอมรับโควิดวิกฤตหนักครับ
เตียงกรทมไม่พอแล้วให้นับตั้งแต่เมื่อวานนะ

ผมแปลคำนี้นะฮะท่านพูดเนี่ยด้วยข้อความที่เบากว่านี้
คืออาจจะมีคนเสียชีวิตระหว่างรอเตียงอยู่ที่บ้าน
แต่ในฐานะที่เป็นรัฐบาลก็จะเดินหน้าแก้ไขสถานการณ์ต่อไป
แต่ขออย่างเดียวอย่าต่อต้านรัฐบาลก็แล้วกัน
อย่าเอาเอาเรื่องของการเมืองเนี่ยมาทำให้สถานการณ์สาธารณสุขได้รับ
ไม่มีหรอกฮะคือการเมืองก็การเมือง
ใครจะไปยุ่งขนาดนั้นทำหน้าที่ของรัฐบาลให้ดีที่สุดต่อไปเถอะ
ทำไมช่วงนี้อะไรต่างจากสมาคมอายุระแพทย์

ก็มีข้อหนึ่งที่บอกว่า
อย่าให้การเมืองเข้ามาเป็นตัวนำในการบริหาร
ทำไมทำไมหมอหลายคนพยายามส่งสัญญาณแบบนี้ไม่รู้
มีความประหลาดประหลาดตังหิดตัง หิดอยู่ในใจ อะ ฮะ
คือจริงแล้วการบริหารประเทศก็ทำไปเถอะ
น่าจะสามารถดำเนินการได้เอาดูตัวเลขฮะตัวเลขโควิด
ติดตายไม่มีความทุเลาลงเลยนะครับสถานการณ์เนี่ยก็ยัง
เมื่อวานนี้ก็ห้าพันกว่าแต่ว่าเสียชีวิตเนี่ย
นิวไฮไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มี Facebook Facebook หนึ่ง
บุคลากรทางการแพทย์ครับคือพยาบาลเป็นล้มพับตรงนั้นเลย
ทำงานหนักกระอักเลือดแทบกระอักเลือด

นะฮะบุคลากรทางการแพทย์เจอแบบนี้

เป็นลักษณะแบบนี้กันแทบจะทั่วถึงแล้ว

ทำงานตั้งแต่ละลอกแรกไม่มีกำลังพลมาเพิ่ม
ไม่มีกำลังพลมาเปลี่ยนให้ไปได้พักเลย
เท่ากับว่าตั้งแต่ปีที่แล้วจนกระทั่งปีนี้

คลากรทางการแพทย์หลายท่านก็เลยไม่ไหวแล้ว
อ่อนล้าจนกระทั่งเป็นลมกลางวอร์ดฮะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามรายงานเนี่ย
เข้าใจว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งเหลือเกิน
บางครั้งก็เป็นข่าวบางครั้งก็ไม่ได้เป็นข่าวนะครับ
หลังจากนี้น่าจะหนักขึ้นนะคะ
เพราะว่าศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
ระดับอาจารย์บอกเลยนะว่า
ต่อไปนี้อินเดียจะมาแรงแล้วก็มาเร็ว
นั่นแปลว่าอะไรคะมันจะหนักกว่านี้แน่ค่ะคุณผู้ชม